อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ อ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว

มา มา โอ้โห

คุณต่อให้นึกได้คุณลืมเขียนชื่อ

มานี่ไม่เจอเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้ามาหาก่อน

งั้นเดี๋ยวรอวันที่สิบหกเลยละกัน

แต่ก็วันนี้ใครที่ส่งมาก็รอลุ้นกัน
บ่ายสองใช่ไหมฮะที่จะมีการเริ่มจับรางวัลทั้งหมดนี้กี่ร้อยใบนะครับ
โอ้โห คุณที่ถูกที่ทายถูกนะทายฝรั่งเศสถูกเนี่ย

ปดล้านสามแสนแปดพัน
อันนี้เฉพาะฝรั่งเศสเลยที่คัดมาแล้วถูกรางวัล

สิบสองล้านเก้าแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบห้า แสดงว่าไอ้ร้อยกว่าล้านอันแรกนี่คือมีของผมอยู่ด้วย

เขาคัดออกแล้วคุณถ้าไม่มีชื่อ
งั้นเป็นกำลังใจให้คนที่ส่งฝรั่งเศสมาตรงนี้แล้วกัน
พรุ่งนี้ก็จะมีประกาศรายชื่อในหนังสือพิมพ์ถูกไหมครับ

หลายคนก็ตุ้มต่อมนะครับ
รอดูติดตามสถานการณ์น้ำสถานการณ์ฝนตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้

เพชรบุรีก็หายใจโล่งไปเปาะหนึ่ง

วันนี้ยังคงลุ้นต่อไปเพราะฝนยังมีเยอะ

ปัจจัยหลักยังคงเป็นตัวเดิมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้แรงต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็แรงในจุดที่หลายคนเนี่ยนะครับ
รอรู้เรื่องของสถานการณ์น้ำสถานการณ์ฝนหลักตอนนี้เนี่ย
ไปอยู่แถวบริเวณตอนกลางของประเทศไทยพอดีเลยนะครับ
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบน

ใครที่อยู่จังหวัดต่างดังต่อไปนี้นะครับ
ฟังดีต้องเตรียมรับมือฝนที่จะตกลงมานะครับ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
ข้ามไปยังบริเวณอ่าวไทยแล้ววกขึ้นไปแถวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน

มีแนวนมที่จะกลายเป็นพายุต่อไป
แต่อย่างที่บอกเลยครับว่าตอนนี้เนี่ย
ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่เหนียวนำให้มรสุมดังกล่าวแรงขึ้น
รสุมเหล่านี้ก็เอาฝนเนี่ยเอาความชื้นจากทะเลเข้ามาปกกลุ่มในพื้นที่
ตอนกลางเมื่อสักครู่นี้จะสังเกตว่ามีปริมาณน้ำฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว

คาดการณ์สถานการณ์อุณหภูมิในช่วงบ่ายสองเป็นช่วงที่คาดการณ์ว่าจะร้อนที่สุดของวัน
จะสังเกตว่าบริเวณตอนกลางประเทศไทยง่ายอย่างกรุงเทพเนี่ยนะครับสูงสุดอยู่ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ
ภาคตะวันออกระยองก็ยี่สิบเจ็ดองศานะครับภาคใต้ตอนบนยี่สิบเจ็ดองศา
นั่นก็หมายความว่าบริเวณทางตอนกลางประเทศไทยในวันนี้เนี่ยนะครับ
โอกาสที่จะเจอกันก็คือลักษณะท้องฟ้าที่มีเมฆอึมครึมครึมตลอดทั้งวันนะครับ
แดดจะไม่เยอะเท่าไหร่ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ

เคลื่อนที่เข้ามาตั้งฉากบริเวณตอนกลางประเทศไทย
ดีก็ลดความร้อนของอุณหภูมิของแสงแดด
รวมไปถึงรังสีต่างได้ดีเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนนี้ก็คือเรื่องของการคาดการณ์สถานการณ์ฝนที่จะมีการตกในวันนี้นะครับ
ก็จะพบว่าเช่นเคยนะครับก็จะมีโอกาสการเกิดฝนตกเยอะหน่อย
ในช่วงตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งที่ติดกับประเทศลาวนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของ ภาคอีสาน
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกตอนบนอาจจะต้องเตรียมรับมือฝนหน่อย
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝนจะลดลงนะครับ
แต่สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของคลื่นยังคงแรงต่อเนื่อง

กลุ่มฝนจะมีการดูดเอาฝนดูดเอาความชื้นเนี่ยนะครับ
บริเวณพื้นที่ทะเลอันดามันเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ

ตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะของกลุ่มฝนที่ค่อยเคลื่อนผ่านไป

คลื่นสีชมพูคลื่นสีม่วง
คือคลื่นที่มีความสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร

ก่อนหน้านี้ก็จะเน้นบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
แต่ว่าตอนนี้ไล่ยาวลงมาจนถึงตอนล่างเลยนะครับ
ใครที่จะเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
ดูจากสถานการณ์ฝนตอนนี้ก็ถือว่าน่าจับตานะครับ
เป็นเรื่องของฝนที่มีการเปลี่ยนทิศทางแล้วนะครับ
ฝนก็จะไปเน้นหนักบริเวณตอนกลางประเทศไทยอย่างที่

กรุงเทพก็ในช่วงนี้อาจจะเจอหยะนานหน่อยนะครับ
ก่อนหน้านี้ฝนจะตกวันสองวันแล้วก็ทิ้งช่วงไป

นะครับเรื่องของฟ้าฝนยังคงต้องตรวจสอบอย่างใกล้ชิดนะ

เทคโนโลยีในการค้นหานะครับ

เห็นตรงนี้มันสูงเกินไป